คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนี้กันหน่อยนะครับ
คือมันซ้ำซ้อนจนน่าตกใจจริงนะคะเมื่อมีรถคันหนึ่ง
เป็นรถเก๋งฮอนด้าแอคคอร์ดสีขาวชนแบรีเออร์เราไม่ได้รู้จุดเริ่มต้นเขาชนเพราะอะไร
พอชนเสร็จมีพลเมืองดีมาช่วยพลเมืองดีจอดรถเสร็จลงมายืนคุย
คงจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่จังหวะนั้นแหละค่ะมีรถที่ตามมาชนละเนระนาดลอง ดูค่ะครับ ครับ
โอฉุกเฉิน เฮ้ยมึงไม่ดูไหมวะ โอ ยอืม เป็นคุณคุณคิดว่าตัวคุณจะรอดไหมถ้าเรา ยืนอยู่ตรงนั้น น่ะ โอ้โห้คุณผู้ชม ห้าหก คนที่ยืนอยู่ตรงนี้เกือบตายหมู่นะ โอ้โ ห
ถ้าหันไปไม่ทันนะวิ่งไม่ทันเนี่ยตายเลยนะฮะ ใช่ดิฉันคงขาแข็งนะคะ
แต่ว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่เป็นพลเมืองดีสังเกตนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูอีกที
เหมือนกับคนที่เขาหันออกไปทางถนนน่ะเขาน่าจะได้ยินเสียงหรือเห็นอะไรบางอย่าง
ครับแล้วเหมือนพยายามตะโกนเรียกให้ทุกคนหลบเนี่ยค่ะจังหวะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่นี่เราไล่คลิปตั้งแต่ต้นนะเพราะว่ารถคันที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยเขาค่อยมาจอดฮะมาจอด
แล้วก็เอาไฟฉายมาโบกให้สัญญาณว่าตรงนี้มีอุบัติเหตุนะฮะ
พี่เสื้อดำกำลังเห็นนะ ใช่ค่ะพี่ผู้ชายที่ลักษณะใส่เสื้อลายสีฟ้ากำลังคุยโทรศัพท์
ก็เดาว่าอาจจะกำลังคุยแล้วก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่จังหวะเห็นไหมคะไปแล้วค่ะ
เฉียดพี่เขาไปนิดเดียวจริง

นอกจากจะเฉียวชนรถของพลเมืองดีที่มีกล้องหน้ารถแล้ว

ยังชนมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
แล้วตัวเองเนี่ยรถเบนท์คันนั้นก็พุ่งชนกับบารีเออร์ด้านขวาอีกทีนึงนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดตีสี่นะคะ
คุณผู้ชมที่ผ่านมาบนถนนรัตนาธิเบศ
ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
จนกระทั่งเจ้าที่ไปถึงเนี่ยก็ไปเจอกับร่างผู้เสียชีวิต
คือนายเรวัตศรีนวลอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ

นี่ค่ะเขาเป็นพ่อค้าขายข้าวเหนียวไก่ด้วยนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง

รถเก่งเนี่ยก็เสียหายกันไปตามคลิปเลยนะคะ
แล้วก็รถเบนท์ด้วยคันนั้น
คือคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุเนี่ยรถเบ้นคันนั้นเนี่ย
ไปเห็นว่าปรากฏว่ามีชาวต่างชาติ

เขาบอกว่าอาศัยช่วงชุลมุนข้ามถนนหลบหนีไป

แต่ก็ยังไม่พบเอกสารระบุตัวตนแล้วก็สัญชาตินะคะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปติดต่อทางด้านของภรรยามาได้ค่ะ

ตัวเองเนี่ยมาถึงโอ้โหเห็นสามีนอนสภาพอยู่แบบนั้น
ร้องห่มร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
ตัวฝ่ายภรรยาบอกแบบนี้เลยนะคะ

เขากับสามีมีอาชีพขายข้าวเหนียวไก่ค่ะ

มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปซื้อของที่ตลาดบางใหญ่นี่แหละ
มาทำขายวันนี้ก็เหมือนปกติ
ขี่รถออกมาเอ๊ะทำไมถึงหายไปนานผิดปกติ

จ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปขี่รถออกตามหา
แล้วก็มาเกิดเหตุเห็นสภาพสามีถูกชนจนตายแบบนั้นค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปกันที่เจ้าของกล้องหน้ารถ

คือมันจับภาพไว้ได้ทั้งหมดที่เกิดเหตุเลยคุณอธิพัฒน์ค่ะ
เล่าแบบนี้บอกตัวเขาเนี่ยมากับเพื่อนรวมหกคน
ไปกินสุกี้กันมากำลังขับรถกลับบ้านนั่นแหละ

ระหว่างทางเอ้าเห็นรถคันแรกนะคะ
ที่เป็นรถแอคคอร์ดสีขาวไปชนแบรีเออร์ก็ตัดสินใจนะลงไปช่วย
ดูในคลิปกล้องหน้ารถนะฮะเขากำลังขับผ่าน

ใช่เพื่อนเองก็ใช้เนี่ยไอ้ไฟฉายเนี่ยส่อง
แล้วจากนั้นก็ยังมีคนคอยช่วยกันยืนโบกรถด้วยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนำตัวคนขับรถคันนี้
ลงมาได้จากรถนะคะแล้วก็พยายามช่วยโทรศัพท์หาญาติ
โทรแจ้งประกันภัยอยู่ดีมันก็เกิดเหตุอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ในกล้องอะน้าเขายังโทรเรียกญาติยังไม่เสร็จเลย รถเบนซ์นะพี่ คันที่ฝรั่งขับอะเขาก็พุ่งมาชนรถผมแล้วก็กระเด็นเพราะว่าผมมีกล้องตอนที่ชนไปอยู่ มอไซค์อะคือก็อาจจะชะลอแต่แต่น่าจะยังไม่พ้น แล้วมอเตอร์ไซค์มายังไง
ทีนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็สันนิษฐานแบบนี้ว่า
รถเบ้นของชาวต่างชาติรายนี้นี่แหละค่ะ
พุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของคนตายก่อนแล้วก็มาเสียหลัก
ชนทั้งรถของพลเมืองดีแล้วก็แอคคอร์ดสีขาวคันนั้น
สุดท้ายก็ฉลับไปชนกับเบรีเออร์ด้านขวามือนะคะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดที่เกิดเหตุบนถนนนะคะ
หาสาเหตุอีกทีว่าทำไมรถเบ้นคันนี้ถึงฉลับมาแบบนั้นนะคะ
ร่างของผู้เสียชีวิตก็ได้มอบนำส่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตชันสูตรศพต่อไป
นะฮะนาทีชีวิตจริงนะฮะ
อุบัติเหตุซ้ำซ้อนและเกือบตายเป็นหมู่นะฮะ